ดูเรื่องของการโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นะครับ
เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองค์การแล้วนะครับ
แล้วก็โฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรจะเชิญพระบรมราชโองการไปที่พรรคเพื่อไทยในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้นะครับ
โดยโฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับนายคัมภีร์ดิษฐากรแถลงบอกว่า
หลังจากที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม
มีการลงมติให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
ทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้จัดทำเอกสารให้ประธานรัฐสภาลงนาม
เพื่อกราบบังคมทูลถึงผลการเลือกนายกรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแต่หนังสือยังมาไม่ถึงนะครับ
และในวันนี้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจะเข้าไปรับหนังสือ
และนำหนังสือไปที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อประทับตราพระราชลัญจกรห้าดวง
และนำกลับมาที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ก่อนจะมีการเชิญพระบรมราชโองการไปยังพรรคเพื่อไทยในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้นะครับ
ซึ่งสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะเป็นผู้ตรวจความเรียบร้อยที่พักเพื่อไทย
ส่วนที่มีข่าวว่าจะมีการโปรดก้าวโปรดกระหม่อมตั้งแต่เมื่อคืนนั้นนะครับ
ก็ทางด้านของโฆษกประธานสภาผู้แทนรัศดรระบุแบบนี้ครับว่าไม่เป็นความจริง
เพราะว่าเมื่อวานี้ยังอยู่ในกระบวนการ
และทางสำนักงานเลขาธิการสภาพผู้แทนรัศดรก็ไม่ได้แจ้งให้สื่อทราบนะครับ
แต่วันนี้ได้แจ้งให้ทราบในเบื้องต้นแล้วเพื่อให้สื่อมวลชนได้เตรียมความพร้อมนะครับ หัวได้ทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนะครับคนที่สามสิบของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าหนังสือนั้นยังไม่มาในช่วงเช้านี้นะครับทางเจ้าที่ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจะ
รับหนังสือแล้วนำหนังสือที่โปรดเกล้านะครับมายังสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
เพื่อประทับตาพระราชยากรนะครับห้าดวงด้วยกันนะครับ
แล้วถึงจะนำเอาพระบรมราชโองการนั้นกลับมานะครับ
ซึ่งจากการประสานงานของเจ้าหน้าที่นั้นนะครับ ในค่ำวันนี้นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ทาง เจ้าหน้าที่โดยโดยเฉพาะท่านเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
จะนำพระบรมราชโองการไปยังพรรคเพื่อไทย
โดยให้ทางพรรคเพื่อไทยนั้นเตรียมพร้อม
โดยมี เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนั้น
จะไปดูความเรียบร้อยของการที่จะอัญเชิญ
พระบรมราชองค์การนั้นไปให้กับทางผู้ที่
จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนะครับต่อไป
นะครับ นี่แหละครับก็ถือว่ามีพระบรมราชองค์การ
โปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้นายเศรษฐาทวีสิน
เป็นนายกคนที่สามสิบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของเอกสารก็จะส่งถึงทางพักเพื่อไทย
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้นะครับ